ตั้งแต่สาวแต้วโสดนี่นะคะก็มีกระแสข่าวเมาส์ข่าวลือออกมาหลายต่อหลายเรื่องเลยนะคะ
โดยเฉพาะความสดใสร่าเริงในไอจีในโซเชียลของเธอ
เห็นว่าล่าสุดเนี่ยโพสต์ถ่ายรูปกับชุดว่ายน้ำ
คือเนี่ยเป็นชุดว่ายน้ำที่ออกเป็นสปอร์ตด้วยซ้ำแขนยาวนะคุณนะ
ไม่ได้ดูโป๊ไม่ได้ดูอะไรเลยนะคะก็ยังโดนว่าอีกนะคะ
นี่แหละค่ะแต้วอวดเอวบางถือว่าเป็นอีกรูปที่สาวแต้วดูน่ารักสดใสนะ
คือไม่ได้ดูน่าเกลียดหรืออะไรเลยจริง
มีแฟนเข้ามาคอมเมนต์ชมกันเยอะเลยค่ะแล้วก็มีคนแซวด้วยนะคะ
บางคนเนี่ยโอ้โหเอาอีกแล้วคอมเมนต์แซะแต้วด้วยถ้อยคำที่ไม่น่ารักค่ะ
นี่เขาบอกแบบนี้ตั้งแต่ได้แฟนเป็นไฮโซนี่ขยันโชว์ทุกวันเลยเนาะ
เออเม้นแรงแบบนี้เลยนะคะแต่ว่าก็มีแฟนของสาวแต้วเข้ามาตอบโต้ชาวเน็ต
คนนี้บอกว่าคนที่ไม่น่ารักไม่น่าจะใช่แต้วค่ะแต่เป็นคนที่ชอบเข้ามาเม้นแซะคนอื่น
ถ้อยคำที่ไม่สุภาพไม่น่ารักแบบนี้มากกว่านะคะ
คือจริงแต้วใส่ชุดว่ายน้ำอันนี้คุณผู้ชมเขาแท็กไปให้ร้านชุดว่ายน้ำด้วย
คือเป็นการช่วยกันขายของนั่นเองนะคะรวมไปถึงรูปภาพนี้แต้วก็ดักเอาไว้ก่อนเลยลงรูปดอกไม้
ซื้อเองจ้ะจบนะจบนะจะได้ไม่ต้องมีคนมาคอมเมนต์แซะแซวอะไรกันอีกนะคะ
ใช่แล้วแหมเรื่องสัมพันธ์มันเป็นเรื่องของคนสองคนแต่โดนคนทั้งโซเชียลมาถล่มด่ามันก็ยังไงอยู่นะ